กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดค่ะ
เพราะว่ามาขอนแก่นทั้งทีต้องมาตามหาเมนูเส้นให้ถึงแก่น
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อระดับตำนานกับปากหม้อร้านดังแล้ว

แถมอิ่มท้องอิ่มตาและเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศของฟาร์มม้าอีกด้วย
ม้าพร้อมคุณหมื่นพร้อมจะรอช้าอยู่ใยเจ้าคะ
ควบม้าไปหาเมนูเส้นบัตรเดี๋ยวนี้
คุณพระนี่มันม้าแคระงั้นเปลี่ยนจากควบม้าเป็นให้แครอทก็พอมั้งเจ้าคะ
คุณผู้ชมครับแหมคงจะงงว่าผมมาทำอะไรที่ฟาร์มม้านะครับ
นี่เป็นหนึ่งคาเฟ่ที่ผมพูดถึงนะครับเรียกได้ว่ากำลังโด่งดังมากที่ขอนแก่นนะครับ
เพราะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เมนูเส้นอย่างเดียวนะ

มีกิจกรรมให้เราทำมากมายอย่างตอนนี้ก็ให้อาหารม้าแคระอยู่ก่อนอื่นต้องสวัสดีครับ

นี่คุณคุณจิ๊กค่ะ
เริ่มต้นมาได้อย่างไรเปิดมากี่ปีแล้วครับ จริงจริงแล้วที่เนี้ยค่ะ
เปิดมาประมาณสักเจ็ดปีแล้ว ค่ะคือแต่ก่อนเนี่ยพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาชอบอ่า อ่า
ค่ะ เป็นม้าพันธุ์ quarter ค่ะ ทีนี้ก็เลย อ่าขี่ม้าสักพักหนึ่งพอมาศึกษาเกี่ยวกับม้าอ่า ม้าแคระพันธุ์ฟาราเบล่าอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมม้าพันธุ์นี้มันน่ารักจังเลย อืม
มันมีส่วนสูงที่ตัวเล็กอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีลักษณะที่เป็นมิตรกับผู้คน
ก็เลยไปศึกษาทีนี้ก็เลยไปศึกษาที่ประเทศอเมริกามาค่ะ
ก็เลยอ้อเริ่มหลงไหลมัน
ก็เลยลองเอานำเข้ามาสักสองสามตัวก่อน

แล้วก็มี คนรู้จักที่นี่จากการเป็น

หลังจากนั้นก็มาหลงไหลในม้าแคระตัวนี้ ใช่
ก็เลยเอาเข้ามาแล้วก็เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาดูเข้ามาเล่นได้ด้วย ใช่ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เขาเฟรลี่เขาไม่ทำร้ายผู้คนใช่ไหม ใช่ค่ะ

ทีนี้พอคนเริ่มเยอะก็มาแล้วมันร้อน
ก็เลยบอกว่าเออทำไมไม่มีร้านกาแฟบ้างทำไมไม่มีน้ำบ้าง
เข้าใจพอมาฟาร์มม้ามันต้องร้อนอยู่แล้ว

แต่พอทีนี้พอเปิดร้านกาแฟอ้าวคนเริ่มมากขึ้น
ทำไมไม่มีอาหารเราก็เลยเปิดร้านอาหารขึ้นมาด้วย
ในส่วนของร้านอาหารกับร้านกาแฟนี้เราเปิดนานหรือยังครับ

ดีมากอะค่ะ เพราะว่าอ๋อส่วนมากคนก็จะเบื่อในเมืองอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ทีนี้มาหาบรรยากาศข้างนอกที่มันเป็นค่อนข้างที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็สามารถพาเด็กๆมาได้อย่างเงี้ยค่ะ

สามารถมาทานอาหารแล้วก็มาเที่ยวได้ค่ะ
แล้วเด็กนี่มานี่ร่วมกิจกรรมกับม้าได้ไหมขี่ม้งขี่ม้า
ได้ค่ะเรามีบริการขี่ม้าป้อนนมแก่อย่างนี้ค่ะให้อาหารม้าได้อย่างนี้ค่ะ

เดินทางออกนอกเมืองมาสักนิดนึงก็ได้รับบรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้
พร้อมกับมีกาแฟแล้วก็มีอาหารรองรับด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ อะ เมนูเส้นในวัน นี้ที่เราจะแนะนำให้กับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

สปาเกตตี้พริกไทยหมูย่างน่ากินจัง
เอาล่ะครับเดี๋ยวม้าสามตัวของเราทานหมดแล้วเนี่ยนะครับ
เราจะไปดูกันว่าเมนูจะน่ารับประทานแล้วก็อร่อยขนาดไหน
จากจุดเริ่มต้นของความชอบในม้า
สู่การเพาะพันธุ์จนทำให้หลายคนที่ผ่านไปผ่านมา
เริ่มรู้จักและแวะเวียนเข้ามาดู
และถ่ายรูปกับเจ้าม้าที่ทั้งน่ารักและแสนสน
แต่พี่เจ้าของก็ไม่นิ่งนอนใจจัดให้ทั้งคาเฟ่และร้านอาหารแบบครบถ้วน
ส่วนเรื่องอาหารก็ไม่น้อยหน้าเพราะมีครบทุกแนว
ส่วนสองเมนูที่คุณจิ๊กแนะนำจะน่าทานและแซ่บซีดขนาดไหน
ไปชิมไปชมพร้อมกันค่ะ
อืมอืมอืม
ทิ้งของอาหาร
เอาละครับพร้อมมาชิมนะครับกับสองเมนูเด็ดของทางร้าน
ตัวนี้คือสปาเกตตี้พริกไทยดำหมูย่างค่ะ อ่าโอเค
จุดเด่นของเมนูพริกไทยดำหมูย่างคืออะไรครับ?
ตัวนี้ก็คือจะออกเผ็ดร้อนนะคะแบบสไตล์ไทยค่ะ
เราก็จะเห็นได้ว่าเขาจะใส่พริกไทยสดอย่างนี้เข้ามาเลยนะครับ
เพิ่มความหอมแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยก็จะมีพริกไทยดำเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็จะเพิ่มความเข้มข้นและความหอมของสมุนไพรไทยนะค่ะ
หมูย่างหมูย่างหมูย่างนี่
เป็นไงบ้างคะ อืม หมูนุ่มครับผม ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะหมักสูตรพิเศษนะคะของทางร้านค่ะ
หมูจะมีรสชาตินุ่มค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะล่าซอสเกวี่ด้วยค่ะ
เป็นน้ำเกรวี่ ความหอม
รสชาติแบบ เข้มข้นนะ เข้มข้นแล้วก็ มีความหอมของพริกไทยดำ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเราใส่เยอะจริงจริง ใช่ค่ะ
เราใส่ทั้งพริกไทยดำเป็นเม็ดนะคะแล้วก็พริกไทยดำอ่อนค่ะ
ตัวนี้ก็เราจะเอาไปผัดกับหอมหัวใหญ่นะคะให้หอมก่อนค่ะ
จากนั้นเราก็ใส่เมล็ดพริกไทยดำลงไปค่ะ อืม
แล้วก็ใส่น้ำซุปตามลงไปค่ะ เพื่อความหอม แล้วก็เราจะผัดให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ ทีนี้มันก็จะหอม ใช่ค่ะ มันหอมจริงจริง มันจะอบอวนอยู่ในปากเลย
พริกไทยดำนะสำหรับคนที่ชอบพริกไทยดำจริงจริง
แล้วก็คนที่ชอบกินอาหารแบบว่ารสชาติแบบสมุนไพรไทยจัดจัดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แนะนำเลยนะครับผมหอมจริงจริงครับ
แล้วก็เน้นซีฟู้ดค่ะ อ่าเน้นที่ตัวมะเขือเทศด้วย
ใช้มะเขือเทศสดสดเลยนะครับ เพื่อมาทำตัวซอสในการผัดตัวนี้นะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นซอสสูตรพิเศษนะคะ
เป็นถึงเมนูพริกไทยดำหมูย่างทางร้านก็เลยให้ความสำคัญกับพริกไทยเป็นพิเศษค่ะ
เพราะเขาจะเอาพริกไทยมาคั่วในกระทะให้มีกลิ่นหอมแตกตัวจากนั้นนำไปบดหยาบหยาบ
ก่อนที่จะเอาเจ้าพริกไทยที่เตรียมไว้มาผัดกับสปาเกตตี้และคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เพิ่มความจัดจ้านอีกนิดกับเจ้าพริกไทยอ่อนพูดได้คำเดียวว่าแซ่บซี
จนต้องร้องขอรถดับเพลิงเลยล่ะค่ะซิส เอาละฮะหมึกดำ ซีฟู้ด
มา อืมหอมกลิ่นมะเขือเทศเลยเนอะ ใช่ค่ะ อย่างตัวซอสนี่เราก็จะคั้นมะเขือเทศสดๆลงไปเลยค่ะ อืม
แล้วก็ไปผัดค่ะ ใส่หอมใส่กระเทียมลงไป
ต้องบอกเลยว่าเมนูเส้นของทางร้านฟาราเวล่าเนี่ยเอาใจคนไทยเลยใช่
เพราะว่ารสชาติแบบครบรสจัดจ้านแบบที่คนไทยชอบทานเลยใช่ค่ะ
ซอสมะเขือเทศตัวนี้ก็แบบชุ่มฉ่ำความเป็นมะเขือเทศจริง
มีความหวานอมเปรี้ยวเล็กเล็กเนอะใช่อืม
กับความหอมของ ซีฟู้ดแล้วก็ตัวชีสด้วยนะรสชาตินี่ถึงใจคนไทยแน่นอน
ครับผม ส่วนเมนูสปาเกตตี้หมึกดำซีฟู้ดความพิเศษก็อยู่ที่ซอส
โบโลเนสค่ะทางร้านจะเคี่ยวซอสโบโลเนสสูตรพิเศษ
โดยใช้มะเขือเทศสดและมะเขือเทศเข้มข้นเคี่ยวรวมกันจนกลมกล่อมลงตัว
รสชาติที่ได้ก็จะออกหวานนิดเปรี้ยวหน่อยเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
แต่ถ้าได้มาทานทั้งทีก็อย่าลืมหยิบกล้องมาแชะแล้วแชร์
พร้อมติดแฮชแท็กตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันด้วยนะคะ
เอาละชิมมาสองจานแล้วถือว่าผ่านคนไทยชอบแน่นอน ค่ะ

จากเมนูสปาเกตตี้แล้วทางร้านมีเมนูอะไรแนะนำอีก ก็เราก็จะมีพวกสเต็กค่ะ
แล้วก็อาหารไทยก็มีค่ะ อาหารไทยแบบจานเดียว จะเป็นอาหารจานเดียวค่ะ
อ่าก็มีหลากหลายเลยเพราะฉะนั้นมาที่นี่ก็จะได้มีอาหารหลากหลายให้คุณได้รับประทานเช่นเดียวกัน
ครับผมอ้าวอย่างนี้เริ่มต้นจานเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ได้เยอะแบบนี้เลยเหรอ นี่ไม่ใช่ทำถ่ายทีวีนะ ได้เยอะแบบนี้เลยค่ะ
ถึงให้หอยสองตัวนะ ตามนี้เลยนะ ไม่ค่ะเป็นตามนี้เลยค่ะ ใช่
มาดูเขาดูทีวีมาต้องได้อย่างนี้เลยนะ มันถึงจะคุ้มค่านะได้แบบนี้
ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ย ได้แน่ๆนะ โอเคร้อยเจ็ดสิบบาทถือว่าไม่แพงเลยนะครับผม ใช่ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ ที่นี่อ๋อคือจะเป็นถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นกาลสินค่ะ ครับผม
แล้วก็เราก็ยูเทิร์นมาตรงบ้านดอนบมนะคะ แล้วก็ก่อนถึง เอส ซี จี ห้าสิบ เมตร ให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ อืม
เข้ามาตรงคลองชลประธานค่ะ ตรงยาวๆมาเลยหนึ่งโลกับอีกแปดร้อยเมตรค่ะ อ่า
จากตัวเมืองไกลไหม ก็ พอสมควรค่ะประมาณสิบถึงสิบห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ไม่ไกลมากขับรถแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วแล้วก็มาบรรยากาศที่ร่มรื่นสบายๆแบบนี้นะครับผม
เวลาเปิดปิดครับเปิดกี่โมงครับ อ่าเปิดตั้งแต่สิบโมงค่ะถึงสองทุ่มค่ะ
ทุกวันเนอะ วันอังคารหยุด อ่า ทุกวันค่ะหยุดทุกวันอังคาร ใช่ค่ะ
นอกนั้นทุกวันมาได้เลยใช่ค่ะนอกจากได้รับประทานอาหารชมบรรยากาศแบบธรรมชาติสวยงามแบบนี้
ก็ยังมีม้ามีม้าค่ะให้ได้สัมผัสอีกใช่ค่ะครับผมสามารถมาเรียนขี่ม้าก็ได้
หรือว่าจะมีขี่ม้าป้อนอาหารม้าแคะแล้วก็นมแกะก็ได้ค่ะ ใช่ ทำได้หมดทุกอย่าง
นี่สามารถมาได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ใช้เวลาอยู่ได้ทั้งวันมีอาหารรองรับด้วยนะครับ
นั้นก็มีกาแฟด้วย โอ้มีทุกอย่างเลย ใช่ค่ะมีกาแฟมีเบอร์เกอรี่ค่ะ ใช่ค่ะ
เถอะครับไหนมาขอนแก่นแล้วก็ลองบรรยากาศแบบนี้ดูบ้างนะครับผม
วันนี้ขอบพระคุณมากมากเลยครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องในวันนี้บอกได้คำเดียวว่ามาเที่ยวมากินมาเช็คอินกับหลากหลายเมนูเส้นที่จังหวัดขอนแก่นกันแบบถึงแก่นเลยทีเดียวและสำหรับใครที่วางแผนมาเที่ยวขอนแก่นก็อย่าลืมมาแวะตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันดูนะคะส่วนสัปดาห์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาแฟนๆไปตามหาร้านเส้นเจ้าเด็ดเจ้าดังที่ย่านรามคำแหง
กันต่อ บอกเลยว่ามีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อฮาลาลเจ้าเก่า ที่เปิดตำนานความอร่อยมากกว่า สามสิบ ปี ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูสมุนไพรจีน กับน้ำซุปหอมหวานยียวนชวนหิว และอาหารอิตาเลียนหลักสิบที่ฉีกทุกกฎทุกเมนูรูทจากเชฟคนเก่งผู้มากประสบการณ์ขวัญใจชาวรามคำแหง เคลียร์คิวให้
พร้อมแล้วกลับมาพบกันวันเสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงตรง ส่วนสัปดาห์นี้โบกครีมกันแดดแล้วออกไปหาเมนูเส้นทาน